ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
คือมันมีเรื่องราวดราม่าออกมานะครับ
ตั้งแต่ช่วงแรกของน้ำท่วมแล้วที่บอกไม่พอใจ
ทางภาครัฐเองแล้วก็ทางจังหวัดนะครับ
ให้การช่วยเหลือคือไม่ทั่วถึง
ทีนี้มันมีคุณป้าท่านหนึ่งนะครับ
ก็ได้รับของแจกจากจิตอาสา
จิตอาสาก็ใจดีเอาของแจกเอาข้ามเอาน้ำไปให้
คุณป้าก็สะท้อนถึงเรื่องราวของการ

ร้องไห้บอกนี่ภาษีของตรู
ภาษีของฉันมันหายไปไหนหมด

พอถึงคราวเดือดร้อนไม่มีใครมาช่วยเหลือ
น้ำก็ได้แค่วันละขวดแล้วมันจะพอได้ยังไงคุณผู้ชม
ไปฟังเสียงสะท้อนจากคุณป้าท่านนี้กันนะครับ

โมโหมากเลยวันนี้ไม่มันมันคับแค้นใจอะเราเคยช่วยเหลือแต่คนอื่นพอวันนี้เราเดือดร้อนอะ ไม่มีใครเลยทั้งๆที่อยู่พี่อยู่ในเขตเทศบาลนะไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะไม่มันน้อยใจอะมาเลยข่าวช่องไหนกูจะเอาให้มาทุกช่องเลย โมโหแล้ววันนี้บอกตรง
คือเป็นความคับแค้นใจจริงนะฮะ
ที่คุณป้าระบายออกมาทั้งน้ำตาเลยนะครับ
คือคุณป้าบอกว่าคุณป้าอยู่ในชุมชนกุฎปลาขาว

ตรงจุดที่ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป
ก็ยังเห็นว่าน้ำมันท่วมสูงเลยนะคุณ

ชาวบ้านแทบจะออกมารับของช่วยเหลือไม่ได้นะครับ
น้ำก็ท่วมนานแล้วก็สูงมาก
ที่ผ่านมาไม่เคยได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่
แม้กระทั่งน้ำดื่มก็ได้รับแจกแค่คนละหนึ่งขวด

คนหนึ่งมันกินไม่พอคุณป้าบอกแบบนี้
อาหารนะครับก็ไม่เพียงพอ
สำหรับคนในครอบครัวของคุณป้าสามปากสามท้องเนี่ยนะฮะ

เจ้าหน้าที่ก็ถามก่อนแล้วลงทะเบียนหรือยัง

จะใช้ชีวิตกับน้ำให้รอดไปวันยังลำบาก

หาทะเบียนบ้านมาลงทะเบียนกันอีกเหรอ?
หลายคนเห็นคลิปแล้วก็ส่งกำลังใจให้คุณป้า
ที่ตัดเพาะภาครัฐและก็รัฐบาล
ที่การช่วยเหลือไม่ไปถึงพี่น้องประชาชน
อยู่ในพื้นที่ลำบากลำบลนะครับ
ทีนี้พอเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชม
เรื่องของความช่วยเหลือมีอีกคนนึงค่ะ
ที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่บินบรรลือฤทธิ์นั่นเอง
คือพี่บินเนี่ยนะคะมีการไลฟ์
แล้วบางช่วงบางตอนร้องไห้นะพี่บิน
สงสารชาวบ้าน เพราะว่าพอลงพื้นที่ไปแล้วก็เห็นว่า
พี่น้องชาวอุบลถูกน้ำท่วมลำบากไม่ได้รับความช่วยเหลือ
คือพี่บินเขาไลฟ์นะฮะด้วยเวลาที่ไลฟ์มา สิบแปด นาที ยี่สิบเก้า วินาที
พอนาทีที่หกที่เจ็ดพี่บินก็คงกลั้นน้ำตาไม่ไหว
คือตาแดงแล้วก็น้ำตาไหลออกมาเลยนะฮะ
เมื่อพูดถึงชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนนะครับ
ใช่ค่ะก็พี่บินบอกนะคะบอกวันนี้เนี่ย

จะลงพื้นที่จะเอาไปแจกชาวบ้านหลังละ หนึ่งพัน บาท
แล้วก็มีการบอกเลขที่บัญชีให้กับผู้มีจิตศรัทธา

ใครที่นั่งอยู่หน้าจอจดไปพร้อมๆกันนะคะ ครับ

ชื่อบัญชีบินบรรลือฤทธิ์ธนาคารกสิกรไทยค่ะ
เลขที่บัญชี ศูนย์ ห้า สี่ ขีดหนึ่ง ขีดสอง สอง หก ห้า สี่ ขีดศูนย์นะคะ ครับครับ
แล้วพี่บินก็บอกว่าเดี๋ยวบ่ายสองโมงวันนี้
จะไปแจกเงินจุดแรกที่บ้านวังยางที่ตำบลบุ่งหวาย
อำเภอวารินชำราบ จะแจกให้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครัวเรือนครับ ครับ

เช็คดูยอดล่าสุดมีผู้บริจาคมามากกว่าห้าสิบล้านบาทแล้วนะคะ
เร็วมากนะฮะเมื่อเช้าช่วงแปดโมงครึ่งยังยอดอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดล้านบาทอยู่เลย

ก่อนเที่ยงนิดยอดขึ้นไปห้าสิบล้านบาทแล้วก็เชื่อว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ
พี่บินบอกว่าตอนแรกจะนำเงินส่วนตัว หนึ่ง ล้านบาทไปให้ครอบครัวละ หนึ่งพัน บาท
หรือมากกว่า หนึ่งพัน บาทก็ได้ถ้าดูความยากลำบาก
และทีนี้ใครจะช่วยสมทบบ้างก็บอกข้อมูลไว้ในเพจ

เพราะว่าเดี๋ยวค่ำนี้เนี่ยคือตอนนี้
คุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ผู้ประกาศข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเมื่อเช้าเหมือนกัน
เดี๋ยวค่ำนี้จะสัมภาษณ์พี่บินด้วย
เมื่อเช้ามีผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์พี่บินเหมือนกัน
ถามถึงพี่บินกรณีที่พูดถึงรัฐบาลนั้นพี่บินตอบว่าไงรู้ไหม
ผมไม่ได้แซะนะแต่ผมเรียกว่าการสะกิดรัฐบาลมากกว่า
ผมจุกผมจุกจนพูดอะไรไม่ออก
ผมไปนึกถึงเงินที่รัฐบาลจะแจกเงินให้ไปช้อปปิ้ง
น่าจะเอามาช่วยคนจังหวัดอุบลราชธานีหรือไม่
แค่คนละ หนึ่งพัน บาท มันสามารถช่วยเหลือคนได้มากมายแล้ว

เงินที่ท่านไว้วางใจให้ผมไปบริจาค
จะใช้ให้มีค่าที่สุดและเกิดประโยชน์มากที่สุด
ขอบคุณทุกคนที่บริจาคเงินเข้ามาให้
ซึ่งทำให้รู้ว่าคนไทยไม่เคยทิ้งกัน
นี่คือคำสัมภาษณ์พี่บินล่าสุดนะครับ
หลังจากนั้นพี่บินตอนแปดโมงกว่า
ก็เดินทางไปอุบลราชธานีทันทีนะครับ
คุณผู้ชมครับนอกจากปัจจัยสี่ในการดำรงชีพแล้ว
มีเสียงสะท้อนจากชาวบ้านในชุมชนหาดสวนยา
ซึ่งถูกน้ำท่วมบ้านมิดถึงหลังคา

เพราะจุดที่อพยพหนีน้ำมาอยู่ที่เชิงสะพานสองร้อยปี
รัตนโกศิลป์นั้นคือมีคนอยู่ประมาณสองร้อยคน
แต่ไม่มีซ่วมเพียงพอ
มีแต่ผ้าใบล้อมไว้เพื่อทำเป็นห้องน้ำชั่วคราวเท่านั้น

คือจะต้องขี่รถจักรยานยนต์ข้ามสะพานไปเข้าห้องน้ำที่ตลาดใหญ่
หรือว่าข้ามไปตามปั๊มน้ำมันต่างนะครับ
จังหวัดอุบลราชธานีเขาก็กำชับเรื่องของการช่วยเหลือนะครับ
บอกพยายามที่จะมอบถุงยางชีพมอบความช่วยเหลือ
ไปให้ถึงมือพี่น้องประชาชนที่สุด
สนับสนุนรถสุขาเคลื่อนที่ให้บริการในศูนย์พักพิง
และจัดการระบบสุขาพิบาลที่ดีลดความเสี่ยงในการเกิดโรคติดต่อร่วมกัน
ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้
น้ำน่าจะคลี่คลายน่าจะลด
แล้วก็พยายามกระจายสิ่งของมอบให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ

นาฬิกาที่ผ่านมาของวันที่ สิบหก กันยายน
คือวันนี้น้ำมูลลดลงสิบสองเซนติเมตรแล้ว
พักพิงและอพยพตอนนี้เหลือห้าสิบเจ็ดแห่งนะครับ